สนับสนุนโดยรุ่นใหม่ Isuzu D-Max หนึ่งจุดเก้า ดี ดี ไอ Blue Power ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน
ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน
ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน สวัสดีครับ สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับความสนุกสนานแบบนี้นะครับ
ทางไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสองนะครับ
ทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์เวลาบ่ายโมงตรงกับรายการ
ร้องได้ให้ล้าน

นักร้องนะครับที่เขาต้องการมาแข่งขันนะครับ
จากทางบ้านเพื่อมาร้องเพลงให้ถูกต้อง

ถ้าคุณร้องได้ครบสิบเพลงคุณรับไปเลยนะครับ
ล้านบาทครับ
เห็นทรงผมคุณเป๊กกี้แล้วผมหิวเลย

อยากกินพวกเห็ดหอม
เห็ดหอม อันนี้ทรงนักสืบ

เป็นแฟชั่นสวยอยู่ โอเคโอเค
อันนี้แฟชั่นเรื่องเสื้อผ้าก็ว่า

เราต้องมีแฟชั่นแบบลูกทุ่งเรามีแฟชั่นด้านล่างด้วยนะคะ
วันนี้ขอต้อนรับผู้ร่วมแฟชั่นของดิฉันทุกคนด้วยนะคะ
ต้อนรับคุณวัสสุคุณตั้มคุณเนสคุณวาวและคุณหนุ่ยค่ะ

แฟชั่นที่ว่านี้ไม่ได้พูดถึงเรื่องเสื้อผ้า ครับ
อยากพูดถึงเรื่องเสียง

แต่ละคนที่มาที่นี่ก็รักในลูกทุ่งอยู่แล้ว

ลูกคอนี่มีไหมคะ อ่ายังไง มีครับมีครับ ขอนำเสนอแบบเพลงแหล่ครับ อ่าแหล่ลอง
แหล่ดู ค่ะ เออ เออ แกง พอก่อนครับ อันนี้เรียกว่าแบบแหล่ ครับอันนี้มาแต่น้ำครับมาแต่น้ำ

เออ

อันนี้จะอ้วกหรือไงคะ

เออ
อันนี้ก็เป็นเคล็ดลับของการ
แหล่แหล่คุณหนุ่ยเขาทางแหล่ เรียกแบบแหล่

ของของวาจะเป็นลูกคอแบบเสพาค่ะ

เป็นเพลงแบบนี้เลยเดี๋ยวยกตัวอย่างให้

และอีกหนึ่งหนุ่มเลยค่ะที่กำลังจะขึ้นมาบนเวทีเขาอยู่กับเราครั้ง

เสียงกรี๊ดดังๆต้อนรับคุณวิม วิมครับ ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน สวัสดีครับ เป็นไงครับเมื่อกี้เห็นลูกคอของเพื่อนๆไปแล้ว

เขาเรียกไวเบรชั่นทำเสียงสั่นอย่างนี้

กี่ปีให้รอรอพี่นะแก้วตา
จงรอไม่นานหรอกนะ
จะหวนคืนมาดังคำขอร้อง
นี่ก็คือว่าเป็นแบบมีเลือดลูกทุ่งอยู่เต็มเลยอะ
ชีวิตรักเลยเนอะในเพลงลูกทุ่งอะเนอะ
แล้วก็วันนี้นะคะวิมก็ใช้เพลงลูกทุ่งให้เป็นประโยชน์
ว่าตอนนี้ร้องไปแล้วสองเพลงมีเงินอยู่ในกระเป๋าแล้ว

ตอนนี้ก็มาถึงเพลงที่สามกันแล้ว
สบายถ้าคิดว่าพร้อมแล้วอินโทรเพลงที่สามนะครับ

เป็นเพลงมีจังหวะขึ้นมาบ้าง นะสนุกสนาน สนุกสนาน
แล้วก็คุ้นหูชินหูกันดีเป็นเพลงที่ไม่ใหม่
มาถามเขาเลยดีกว่านะครับคุณวิมนะครับเพลงนี้เป็นยังไงครับ รู้จักแน่นอน
คือคือถามว่าผมเคยฟังผมเคยฟังหลายครั้งมากเพลงนี้แต่ว่าไม่เคยร้อง

ก็ต้องคิดหนักแล้วตอนนี้ต้องมาตอบคำถามก่อนนะครับฟังไปแล้วครับ
อินโทรเพลงที่สามมูลค่า สองหมื่นบาท
วิมครับจะเล่นหรือจะหยุดครับ

ตอบว่าเล่นแบบนี้นะคะมาถึงในจุดที่ท้าทายที่เราอยากจะทราบกัน
สำหรับตัวช่วยคุณป่า คิดว่าเขาจะใช้ตัวช่วยหรือไม่ใช้
ยังไงนะฮะคุณวสุครับคิดว่าเขาจะใช้ไหม
คิดว่าน้องวิมน่าจะเล่นแต่ว่าอาจจะต้องใช้ตัวช่วย
คุณหนุ่ยล่ะคะ ดูสีหน้าแล้วอาการแล้วน่าจะใช้ครับ
ตัวช่วยจากอีซูซูดีแม็กซ์นะครับ หนึ่งจุดเก้า ดี ดี ไอ Blue Power ครับ
วิมจะใช้หรือไม่ใช้ครับ
ตอบว่า ใช้ครับ ใช้ครับ
ผิดได้หนึ่งคำครับ อ๋ออยากได้แค่นั้นเองเหรอ
ใช่ครับ ที่อยากที่สุดมาดูกันนะครับ มักน้อย
ว่าจะได้ดังใจหรือไม่นะครับตัวช่วยจากอีซูซูดีแม็กซ์นะครับ
หนึ่งจุดเก้า ดี ดี ไอ Blue Power หนึ่งถึงหก นะครับ

คุณวินตัดสินใจเลือกตัวช่วยจาก

เขาบอกว่าอยากได้ร้องผิดได้หนึ่งคำก็พอแล้ว

แผ่นที่หนึ่งนะครับ
ตัวช่วยของเขานะฮะ
ไม่ใช่ร้องผิดได้หนึ่งคำนะครับ

ดีกว่าที่เขาคิดไว้เยอะนะครับข้ามเพลงนี้ไปเลยครับ และนอกจากนั้นยังรับไปเลย
สองหมื่นบาท สองหมื่นบาทนะครับ ถือว่าร้องเพลงที่สามสำเร็จนะครับ

แล้วเพลงที่สี่ เตือนกันนะแม่ตาหวาน
บ้านนา ไปลงเมืองฟ้า

คุณวิน ร้อง ร้องได้ให้ล้าน ลูกทุ่ง